คุณพ่อท่านหนึ่งซวยมากคุณผู้ชมฮะจะไปซื้อนมให้ลูกสาว
พอซื้อเสร็จกำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ป้าบ
คน มาเตะก้านคอเฉยเลยฮะ รู้จักก็ไม่รู้จักด้วย โดนอะไรเฮ้ย อ้าว
นี่ครับผู้เสียหายคนนี้ ล้มไปทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์เลยฮะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
ออกจากร้านมาจะก้าวขาขึ้นมอเตอร์ไซค์
ชายแปลกหน้ามาจากไหนไม่รู้พุ่งมากระโดดเตะก้านคอครับ
จากนั้นเขายังไม่ไปนะคนก่อเหตุเนี่ยยืนชี้หน้าด่าด้วย
ยืนชี้หน้าด่าต่อแล้วก็เดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปหน้าตาเฉยเลย
เหตุเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ สิบสาม มิถุนายนตอน เจ็ดโมงเช้า
หน้าร้าน ในตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่ที่เพชรชบูรณ์
ผู้เสียหายก็คือคุณอภิษฎเนี่ยเล่าว่าวันเกิดเหตุนะ
เขาไปซื้อนมกล่องให้ลูกสาววัยหกขวบ
จ่ายเงินเสร็จสับปั๊บก็เดินกลับมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
ก็ไม่ได้ทันตั้งตัวผู้ชายคนนั้นก็เข้ามาทำร้ายเขาเลยอะ
นี่โอ้โหแล้วดูรอยฮะยังมีรอยแดงอยู่เลยครับ
เขาบอกคอนี่เคล็ดเลยนะเป็นแผลฟกช้ำ
แถมมาโดนชี้หน้าด่าด้วยเขาก็งงกันสิมาหาเรื่องกันทำไมรู้จักก็ไม่รู้จักเนี่ย
โชคดีว่าวันเกิดเหตุครับพี่อภิษฎเข้าไปคนเดียว
ไม่ได้พาลูกสาวไปด้วยซึ่งปกติเนี่ยเขาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะกับลูกสาว
ถ้าวันนั้นลูกสาวอยู่ด้วยลูกสาวอาจจะได้รับอันตรายไปด้วยครับ
ถามชาวบ้านปรากฏชาวบ้านรู้จักนะชายคนแปลกหน้าคนนั้นน่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไอ้คนนั้นที่ก่อเหตุชื่อว่าวุฒิวุฒิเนี่ยเป็นคนเพี้ยนสติไม่ดี
มักจะทำร้ายคนอื่นไปทั่วเลย ชาวบ้านก็หวาดผวาไปตามๆกัน โอ้โห
มีบางวันครับในวุฒิเอาไม้หน้าสามใส่ตะกร้าหน้ารถขี่ไปตามชุมชน
แต่จับกุมไปแล้วสุดท้ายก็ถูกปล่อยตัวออกมาเหมือนเดิมครับ
แถมก่อนหน้านี้เจ้าวุฒิเนี่ยยังไปเคยก่อวีรกรรมแอบดูผู้หญิงอาบน้ำด้วย
มีญาติไหมเนี่ย โอ้ญาติมี ญาติมีชาวบ้านบอกจริง
ญาติก็รู้นะว่าในวุฒิเป็นแบบนี้แต่ทำอะไรไม่ได้
จึงอยากจะวอนหน่วยงานครับนำตัวในวุฒิเนี่ยไปรักษาตัวให้หาย
ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงถึงขั้นมีคนเสียชีวิตก็ได้นะครับ
ญาติญาติต้องทำอะไรได้นะครับ ต้องต้องพาไปไปดูแลนะครับครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งไม่สมมุติจริงทำแล้ว
ก่อเหตุไปแล้วด้วย คนเจ็บเนี่ยเขาไปแจ้งตำรวจเนี่ย
ญาติถือว่าเป็นผู้อนุบาลคนที่สติไม่ดีอืม
ท่านต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนะครับ ท่านมีความผิดด้วยนะฮะ